ดงบงคมกลองหนึ่งด้วยเสียงพาดเสียงผินเสียงเลือนเสียงขับ

ดงบงคมกลองหนึ่งด้วยเสียงพาดเสียงพินเสียงเลื้อนเสียง

อนเลื้อน
คำว่าดงบงคมกลองหนึ่งด้วยเสียง

ความในด้านที่สองของศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง
หรือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนี้
หมายความว่า ระดม
ประโคมกลองด้วยเสียงพาดเสียง

เสียงพาดคงจะได้แก่เครื่องตีและเป่า

ส่วนเสียงพินคือเครื่องสายทั้งดีดและสี

และขับร้องกันอย่างรื่นเริงบันเทิงใจ
ไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ฟังอย่างในสมัยหลัง

ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน